เอาตามหลักวิทยาศาสตร์เลยก็แล้วกันนะครับ
ท่านจะได้เข้าใจกันอย่างชัดเจนเรื่องการยิงปืนขึ้นฟ้านะครับ
เพราะว่ากรณีที่เกิดขึ้นล่าสุด
กับเสกโลโซแล้วเป็นข่าวดังเนี่ย
วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยหรือว่าวศธ
ได้ออกมาอธิบายเรื่องการยิงปืนขึ้นฟ้าในเชิงฟิสิกส์
ฟิสิกส์ก็คือหลักการทางวิทยาศาสตร์
ด้วยการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ

โดยเฟซบุ๊กของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยหรือวศธ.
ได้ทำภาพกราฟิกบรรยายปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์
ของการยิงปืนขึ้นฟ้าออกเผยแพร่สู่โลกออนไลน์

ให้ใครที่คิดจะยิงปืนขึ้นฟ้าได้รู้ถึงอันตรายและไม่ทำนะครับ
โดยการยิงปืนขึ้นฟ้าด้วยอาวุธปืนเขาลองเปรียบเทียบ
ด้วยการเอาปืนเก้ามมนะครับ

กระสุนจะพุ่งทะยานด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว
ซึ่งหากจะเปรียบเทียบกับเครื่องบินแล้วจะพบว่าเครื่องบิน
บินด้วยความเร็วประมาณแปดร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
นั่นแสดงว่ากระสุนที่ยิงออกมาจากปากกระบอกปืนนั้น
มีความเร็วกว่าเครื่องบินโดยสารนะฮะ อืม

สำหรับกระสุนที่ยิงออกไปแล้วจะพุ่งไปไกลและสูงถึง สามจุดสี่ กิโลเมตรถึง สี่ กิโลเมตร
ซึ่งในภาพถ้าหากเปรียบเทียบกับยอดดอยอินถนนนะคุณเขียนมาสอน
ยอดดอยอินทนนท์เนี่ยสูงแค่สองกิโลเมตรกว่านะฮะ
อันนี้ยิงขึ้นมาเนี่ยมันไปสูงกว่าอีกนะครับ
และที่สำคัญก็คือระยะเวลาที่ลูกกระสุนปืนขนาดเก้ามมจะพุ่งทะยานไปจนสุดระยะทางนั้น
จะใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบหกจุดห้า วินาทีเท่านั้น
ดังนั้นความเร็วในการชนหรือตกกระทบวัตถุหรือถูกคน
ก็จะเหมือนกับการปล่อยกระสุนจากความสูงที่ สามจุดสี่ กิโลเมตรลงมานะฮะ
หากเปรียบเอาง่ายให้เห็นภาพก็คือ
สิ่งของที่หนักประมาณห้ากิโลกรัมลงมาจากความสูงห้าเมตร แล้วหล่นใส่ศีรษะคน
เพราะฉะนั้นมันรุนแรงมากอย่าไปยิงปืนขึ้นฟ้า
เกิดอันตรายกับชีวิตคนกับทรัพย์สินของคน
แล้วก็ถูกดำเนินคดี